มาเริ่มกันที่เรื่องแรกของเช้าวันนี้กับประเด็นดราม่าร้อนๆเลยนะคะ
สำหรับการเฟ้นหาสุดยอดไอดอลชายของเมืองไทย
เป็นเวทีการค้นหารูปแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่บอกเลยว่างานนี้มีดราม่าเพราะว่า
เป็นเรื่องของสถานที่ที่ไปหยิบยืมกันแล้วมันเป็นที่ตรงกันนั่นเองนะคะ
คือเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโปรเจกต์ The Brother ค่ะ
กำลังเฟ้นหานุ่มหล่อ ยี่สิบ คนมาเป็นไอดอลชายหน้าใหม่ของวงการนะคะ
คัดสรรโดยสี่ดาราชายสุดท็อปของวงการค่ะพี่ติ๊กเจษฎาพรอนันดาเอฟริงแฮม
มาริโอเมาเลอร์และนิชคุณฟังแล้วเหมือนจะดีไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
แต่มันเกิดดราม่าขึ้นเนื่องจากว่ามีภาพออกมาว่าการถ่ายทำรายการไอดอลชายรายการนี้
เขาบอกว่าได้ร่วมกันจัดกิจกรรมระดมทุนหลายต่อหลายอย่างเลยค่ะ
กว่าจะสามารถสร้าง theater นี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นที่แห่งนี้ควรจะมีเพียงแค่ member ของวงเท่านั้นที่จะใช้ได้ค่ะ
ดังนั้นการที่ทางรายการกลุ่มไอดอลชายเข้าไปถือว่าไม่เหมาะสมนะคะงานนี้ค่ะ
ติ๊กเจษฎาพรหนึ่งในคณะกรรมการของโปรเจกต์นี้ค่ะก็เป็นตัวแทนแหละ
ขอชี้แจงที่มาที่ไปรวมไปถึงขอโทษขอโพยในประเด็นที่เกิดขึ้นด้วยค่ะพี่ติ๊กเชิญจ้า
เราใช้สถานที่เพียงแค่วันเดียวในวันที่เวิร์คชอป
แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีความพร้อมด้านสถานที่นะครับ
ก็เราจึงเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับผมเท่านั้นเองครับ
ไม่ได้นิ่งนอนใจเราเองก็อยากจะแสดงความใจแล้วก็แสดงความขอโทษไปณที่นี้ด้วยครับ
ทางผู้บริหารเองนะครับก็ไม่สบายใจ แล้วก็แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับ
ผมก็คิดว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน
กลุ่มไอดอลเนี่ยเขาใช้แค่วันเวิร์คชอปวันเดียวส่วนวันจริงในการถ่ายทำครั้งอื่นเนี่ยเขาก็มีสถานที่อยู่แล้ว
ซึ่งก็เป็นการขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ